ถึงเรื่องของการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็ถือว่าแก้กันมายืดเยอะนานกว่า สิบสอง ปีแล้ว
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ค่ะทางรัฐบาลก็เลยมีแนวคิดขึ้นมานะคะ
ที่จะตั้งรัฐบาลส่วนหน้าหรือคณะรัฐมนตรีส่วนหน้าในพื้นที่
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
คณะรัฐมนตรีส่วนหน้าคือแนวคิดที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ผลึกแนวคิดผลักดันการแก้ไขปัญหา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างจริงจัง
หลังสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้เริ่มหวนกลับมารุนแรงอีกครั้ง
ความต้องการให้พื้นที่สงบจึงมีความจำเป็นที่จะต้องจัดตั้งคณะรัฐมนตรีส่วนหน้า
แก้ไขปัญหาให้อย่างรวดเร็ว และทำให้นายกรัฐมนตรีตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
โครงสร้างของคณะรัฐมนตรีส่วนหน้าจะมีสิบคน
ซึ่งจะประกอบด้วยบุคคลที่มีความรู้ความสามารถและมีความเชี่ยวชาญในพื้นที่
มีความรู้ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างดี ทั้งตำรวจ ทหาร อดีตข้าราชการประจำ
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้ ซึ่งพลเอกประวิตรย้ำว่าจะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์การทำงานในพื้นที่
และคาดว่าจะมีรายชื่อของอดีตแม่ทัพภาคที่สี่เข้าร่วมด้วย
ในส่วนของการจัดการบริหารจะเน้นเพื่อการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่ไม่ใช่เรื่องนโยบายและสามารถเสร็จสิ้นกระบวนการในพื้นที่ได้
เพราะที่ผ่านมายังคงมีปัญหาเรื่องการตัดสินใจ
การทำงานจะเป็นลักษณะร่วมกันระหว่าง
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
กับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.
ซึ่งตามกฎหมายของสองหน่วยงานนี้มีสถานะเท่ากัน

แต่ยังมีปัญหาเรื่องการตัดสินใจขั้นสุดท้าย

แต่ว่าสิ่งที่เรามองตอนนี้ก็คือเรื่องทางปฏิบัติ
การปฏิบัติการที่ยังไม่มีการประสานงานกัน

ว่า ท่านรองรัฐมนตรีมีความเป็นกังวลว่า
กล้องวงจรปิดในพื้นที่เนี่ยมันหลายระบบเกินไป
มันไม่มีระบบกลางและไม่มีใครเชื่อมกับใครได้

และจะมีฐานข้อมูลจะมีคนมานั่งวิเคราะห์ข้อมูล
แต่ไม่ใช่เป็นคณะรัฐมนตรีที่สั่งในเชิงนโยบายนะครับ
เพราะว่าในเชิงนโยบายนี้สั่งจากกรุงเทพมหานคร

แต่ในการปฏิบัติการจริงเมื่อตกลงจะเชื่อมระบบ

ปรากฏว่าในพื้นที่เนี่ยไม่มีเจ้าภาพจริงๆ
กรมนสปตก็จะมีระบบของตัวเอง
นั้นเจ้าภาพกลางที่จะทำตรงนี้นะครับ
ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้งานของ ยี่สิบสอง กระทรวง ห้าสิบห้า หน่วยงานหลัก
และที่สำคัญร่วมกับภาคประชาสังคม

แล้วก็มีอำนาจเพียงพอที่จะบริหารจัดการ

จะมีลักษณะคล้ายกับโมเดลของนายถาวรเสนเนียม

และตัดสินใจให้จบในพื้นที่ทั้งหมด

และโมเดลนี้จะถูกบรรจุไว้ในยุทธศาสตร์ของชาติ
เพื่อให้รัฐบาลที่จะเข้ามาบริหารงานต่อ

ซึ่งคาดหวังว่าการแก้ไขปัญหา

ที่ยืดเยื้อยาวนานกว่า สิบสอง ปี

ด้วยแนวคิดการจัดตั้งรัฐบาลส่วนหน้า
อริยโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน